คุณผู้ชมฮะถามคุณผู้ชมหน่อยกล้ากินไหมถ้าเจอแบบนี้
อะไรคะ เจออะไรคุณเนี่ยตัวสีดำยาวตัวมันมันลื่นยืดไปมาแบบนี้
กระดึบกระดึบอยู่ในซูชิให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะ
นี่มันหน้าปลาไหลไหม ซูชิหน้าปลาไหล คือ
เหรอคุณ ไม่รู้ว่าใช่ปลาไหลไหมแต่มันดึบๆอยู่หน้าปลาดึบๆ เหรอฮะ
อยู่อย่างนี้ หรือว่าเวลาจะกินอาหารญี่ปุ่น

สดไป แล้วมันตัวอะไรก็ไม่รู้ด้วย นั่นน่ะสิ
เขาโพสต์เอาไว้ระบุว่าฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าครับ
ให้ดูเรื่องความสะอาดของอาหารให้ลูกค้าด้วยครับ
มาตัวเป็นแบบนี้กินไม่ไหว
ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ถามพิกัดร้านว่าอยู่ที่ไหน

บางคนก็ถามว่าปริงมันมาอยู่ในซูชิได้ยังไง
ตัวใหญ่ขนาดนี้คนทำมองไม่เห็นเหรอ

แล้วมันโผล่มาอยู่ในขั้นตอนไหน
ของทั้งวัตถุดิบแล้วก็ของทั้งวิธีการทำนะฮะ
คนเจอปริงนะให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ
บอกว่าซื้อซูชิมาจากร้านที่เปิดขายในงานเทศกาลแห่งหนึ่ง
ซึ่งร้านอาหารมาจากหลายพื้นที่ก็มาขายในงานเทศกาลนี้
ก็ไม่รู้ว่าร้านเนี่ยสะอาดสะอ้านเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาชนะอะไรหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของภาชนะด้วยนะคุณนะ ค่ะ
บางทีภาชนะไม่สะอาดมีปริงติดอยู่ล้างไม่สะอาดอะไรอย่างนี้
กระดึบกระดึบมาได้นะครับ ฝากระวังไว้กันหน่อยนะสำหรับ พ่อค้าแม่ขาย ใช่ค่ะ โอ้ย
ที่ทำอาหารให้กับลูกค้าได้กินกันนะครับ ค่ะ